มีประเด็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบขวบสภาพเนี่ยหัวหูแตกเลือดอาบหมดเลยนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความอธิบายว่าเด็กเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายเป็นเอ่อ
ชาวพม่าคือถูกทำร้ายแบบนี้มาบ่อยครั้งแล้วนะคะ
แต่ครั้งล่าสุดที่ต้องเอามาโพสต์เนี่ยเพราะว่าหนักจริง
คุณผู้ชมลองดูบาดแผลค่ะหัวแตกแขนเป็นรอยแล้วก็เลือดอาบหมดเลย
ที่ชื่อว่าทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะซึ่งทีมข่าวเราพอเห็นภาพนี้
ก็ลงพื้นที่ไปไปติดตามอาการของน้องด้วย
แล้วก็ไปสอบถามด้วยนะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
น้องเล่าให้ฟังบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนนะ
เขายังมีน้องสาวอยู่อีกสองคน
ซึ่งทั้งตัวเขาน้องสาววัยหกขวบและวัยขวบกว่าเนี่ย
โดนพ่อทำแบบนี้มาเกือบหมดทุกคนแล้วแล้วก็โดนเป็นประจำด้วย
ตีหนูทุกวันเลย แล้วหนูวิ่งหนีไหมลูก เขามาให้

เขา วิ่งหนีไม่ได้รออะไรอยู่นี่นะ
เคยโดนหนักสุดตอนไหนคะลูก ตอนนี้โดนหนักสุดเลยเหรอ ตอนนี้แหละ แล้วยังไงแล้วกลัวไหมจะกลับไปอีกไหม
แล้วก็เจ้าไอ้ลูกนี่ขายอะไร เดี๋ยว

ผมกวาดเสร็จแล้วเอารู้เสร็จแล้วผมไปพี่ใหญ่ทำงานใช่ป่ะแล้วก็เอากระจาดมาฉีดฉีดเรียกขับรถไป
เราเราก็อะไรอะไรอย่างเงี้ย
มาเข้ามาผมมา

ว่าไม่ได้ อืม บ้านแตก
แล้วพาผมไปเอามาไม้ไปขาไปด้วย ตีเสร็จแล้วนะพาบ้ามา มาแล้ว
เนี่ยค่ะน้องก็เล่าให้ฟังน้องเป็นพี่ชายคนโตนะคะอายุสิบขวบ
ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชบุรีเลย
แล้วตัวเขาต้องเลี้ยงน้องอีกสองคน
คนหนึ่งหกขวบเป็นน้องสาวพ่อเดียวกัน
ส่วนอีกคนขวบกว่าเป็นลูกของแม่กับพ่อเลี้ยง
คือตัวเขากับน้องวัยหกขวบเนี่ยคือลูกติดของแม่
แล้วแม่ก็มาเจอพ่อเลี้ยงแล้วก็มีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคน
ทีนี้ไปพูดคุยกับน้าของน้องคนนี้ค่ะ
ชื่อนายยางในอูอายุสิบห้าปีนะคะ
เขาบอกว่าทุกครั้งที่พ่อเลี้ยงไม่พอใจเสพยาเสพติดกลับมาบ้าน
ก็จะมาลงที่เด็กนี่แหละค่ะลงที่เด็กสองคนนี้
ทุกคนเห็นมาตลอดแต่เข้าไปช่วยไม่ได้
แต่ครั้งนี้ทุกคนบอกทนไม่ไหวจริง
น้องหัวแตกเลือดไหลอาบขนาดนั้นแล้ว
ก็เลยต้องรีบไปวิ่งอุ้มน้องออกมา
โกรธมากพ่อเลี้ยงทำแบบนี้เหมือนไม่ใช่คนเลย
ทำไมพฤติกรรมถึงได้โหดเยี่ยมขนาดนี้
ส่วนนางอัชรพรสุขฉายาเพื่อนบ้านนะคะ
ที่เอาเรื่องของน้องมาโพสต์ในออนไลน์เนี่ย
ก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ย
ลูกชายเป็นคนมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง

เด็กข้างบ้านโดนพ่อเลี้ยงตีอีกแล้ว

เลอะเลือดที่หัวแตกอาบหมดเลย
เธอเลยตัดสินใจโทรแจ้งกู้ภัยกับตำรวจให้มาดู
กู้ภัยก็บอกว่าโอ๊ยแผลนี่ใหญ่เลยนะ

ก็เลยพาส่งโรงพยาบาลไปรักษา

ได้ยินมาตลอดเลยว่าเด็กคนนี้ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย

ก็ไม่รู้จะเข้าไปยุ่งไปช่วยยังไงนะคะ
เห็นสภาพครั้งล่าสุดเนี่ยถึงได้เข้าไปช่วย
พอเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป
เพื่อนแล้วก็คนรู้จักติดต่อเข้ามาทางเธอเยอะมากเลยนะ

แล้วก็มีการแจ้งขอความช่วยเหลือไปที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลแล้วด้วย
เห็นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการมาติดตามเรื่องนะคะ
ถึงเขาเป็นพม่าเขาก็เป็นคนเหมือนเรา
เราคิดว่าถ้าเกิดลูกเราไปโดนแบบนี้
เราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ยอมไม่ได้
แต่เด็กคนนี้คือแม่เขาติดคุก
ตากับยายเขาก็เป็นพม่า
ถ้าเราไม่ช่วยเด็กคนนี้ก็ต้องไม่รู้ว่า
ถ้าไม่ช่วยวันเมื่อวานนี้วันพรุ่งนี้

ถ้าเราปล่อยไปอาจจะโดนหนักยิ่งกว่า
คือสภาพจิตใจน้องคือดูแล้วว่าน้องเขาแย่
น้องคือเขาเห็นนี่เขาสั่น
ถ้าพ่อเขามาอย่างนี้นะเขาต้องรีบเข้าบ้าน
คือเขาบอกว่าแล้วทำไมหนูไม่ออกข้างนอกกัน

ถ้าเขาจะตีก็ต้องให้เขาตี
น้องสาวเขาก็โดนแต่น้องสาวเขาจะโดนน้อยกว่า
เนี่ยค่ะหลายคนก็คอมเมนต์ถามว่าเอาแล้วแม่ไปไหนทำไมไม่ดูลูกเลย

ก็เลยต้องเป็นเขาเลยต้องเป็นเหมือนแบบ
พี่ใหญ่ของน้องที่คอยดูแลน้องให้รอดพ้นจากเงื้อมือพ่อเลี้ยงอะค่ะ

คดีนี้เป็นคดีเด็กและครอบครัว
การสอบปากคำก็ต้องสอบปากคำพยานให้ครบทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งเรื่องไปที่อายการจังหวัดเพื่อขอสอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วก็สอบพยานทั้งตาแล้วก็น้าของผู้เสียหายนะคะ
เบื้องต้นตากับน้าประสงค์ว่าจะไม่เอาความพ่อเลี้ยง
ก็เลยเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำเด็กชายก็คือน้องคนนี้ค่ะผู้บาดเจ็บ
ถ้าเกิดน้องยืนยันว่าจะเอาความผิดพ่อเลี้ยง
ก็จะมีการสอบพยานเพิ่มแล้วก็ดำเนินคดี
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าน้องไม่ติดใจจะเอาเรื่อง
ก็จะทำได้แค่ดำเนินคดีพ่อเลี้ยงในข้อหายาเสพติดเท่านั้นค่ะ